เมื่อคืนนี้ช่วงประมาณสี่ทุ่มนะคะที่จังหวัดชายภูมิ
มีผู้ชายวัยสี่สิบเจ็ดถูกคนรักที่เป็นผู้ชายเหมือนกันนะคะ
อายุสี่สิบหกเอาขวานจามหัวเอาค้อนทุบหน้าเอาไม้ตีซ้ำจนเละเลยค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตนะคะคือสาเหตุเขาบอกว่า
ก็เคยสัญญาเอาไว้ว่าจะรักกันจะตายด้วยกัน
แต่สุดท้ายอีกฝ่ายหนึ่งกลับไปคืนดีกับภรรยาเก่า
ก็เลยเกิดความหึงหวงอะค่ะนี่เป็นคล้ายกับพิษรักแรงหึงอะไรแบบเนี้ย
ก็เลยก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะ
ประมาณสี่ทุ่มผู้เสียชีวิตคือนายทองใสจ่าทันอายุสี่สิบเจ็ดปี
สภาพศพคือนอนหงายไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงยีนขายาวอยู่บนแคร่ไม้ไผ่
หน้าบ้านเลขที่หนึ่งแปดเก้าหมู่สองในอำเภอตำบลหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะคะ
ใบหน้าถูกของแข็งทุบหลายแผลค่ะจนเละเลยนะคะสมองกระจายเลย
ใกล้กันเจอขวานเจอค้อนเจอท่อนไม้เปื้อนเลือดตกอยู่
คนก่อเหตุก็คือคนรักของนายทองใสผู้เสียชีวิตนะคะ
ชื่อว่านายสถิตเกณฑ์ชัยภูมิอายุสี่สิบหกปี
คู่นี้เขาเป็นชายรักชายอะนะคะนายสมัยจ่าทันพี่ชายของผู้เสียชีวิต
นางบุญธาจาทันแม่ของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่านายทองใส กับนายสถิต
คบหากันมาสักพักนึงแล้วที่บ้านที่ครอบครัวเขาก็รู้นะคะ
คือเดิมนายทองสัยเคยมีครอบครัว
หลังจากเลิกกับภรรยาก็มาคบหากับนายสถิต
แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าตอนเกิดเหตุเธออยู่ในบ้าน
ช่วงสองทุ่มได้ยินเสียงทุบเหมือนทุบอะไรก็ไม่รู้หลายครั้งมาก
คิดว่าทั้งคู่อาจจะฆ่าไก่เอามากินแกล้มเหล้า

แต่สภาพคือเลือดท่วมตัวและเสียชีวิตแล้วนะคะ
ส่วนนายสถิตเนี่ยหายไปแล้วไม่เจอแล้วค่ะ
ก็ไปเลี้ยงไม่แม่ ตอนนี้ไปหาเลี้ยงไม่แม่กินเคียดปลาร้าไว้ให้แม่ ตำเมียงให้กินเด้อกับแม่มันละ หมูเขาไปกิน คำปวมปันมัน แม่เอ้ย แม่บอกซอยผมแน่บอกมันซอยผมแน่บอกว่าผมรับมันบ่ได้ ผลูกเมียใส่ได้ มบอกตัวบอกมันว่าผมที่ไปหาลูกหาเมีย
หกโมงเช้าวันนี้ค่ะตำรวจสพหนองบัวระเวจับนายสถิตได้แล้วนะคะ

ในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านโนนเปลือยค่ะนี่นะคะนายสถิต
ก็คือบ้านพี่สาวเนี่ยอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโล
จับตัวนำมาสอบสวนแต่นายสถิตไม่ยอมรับเดี๋ยวลองฟังดูว่าเขาตอบว่ายังไง มุงสังกะสีอยู่ อ๋อวันนี้วันนี้
คือไปมุงสังกะสีกันอยู่ ทำทำกันกี่คนครับ ใช่ที่บ้านแม่เลย ครับผมทำกับพี่ผมสองคน พี่ทองใสครับ แล้ว มันเรื่องราวมันเป็นยังไงครับผม ใครจะคิดว่าผมทำอะไรพี่ผมก็ช่างผมไม่ได้ทำ
เนี่ยค่ะตำรวจบอกถามยังไงก็บอกไม่รู้ไม่เห็นบ่ายเบียงตลอด
สุดท้ายตำรวจเค้นสอบหนักนะคะ
รับสารภาพค่ะ สุดท้ายยอมรับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
สาเหตุก็คือแค้นที่นายทองใส
สัญญาว่าจะรักและตายไปพร้อมกัน
จะรักกันไปจนตายอย่างเงี้ยแต่นายทองใสผิดคำสัญญาก่อนเกิดเหตุคือ
แค่หน้าบ้านกับเพื่อนประมาณสี่คนพอเพื่อนเพื่อนทยอยกลับ
ภรรยาเก่าทีนี้นายสถิตบอกโมโหมาก
คว้าขวานมาจามหัวเลยเอาค้อนมาตีอีก
เอาไม้ทุบในทองใสอีกจนเสียชีวิต
แล้วตัวเองก็หลบหนีไปสุดท้ายตำรวจก็จับตัวนายสถิตได้
นี่นะคะก็ต้องนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ช่วงสายวันนี้ทำแผนเรียบร้อยก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ ครับ